คุณผู้ชมครับในคดีของเสียอ้วนก็มีทนายเดชากิติวิทยานันต์นะครับ
ซึ่งเป็นทนายที่เขาชอบออกมาพูดถึงเรื่องของคดีเสียอ้วนนี้หลายครั้งแล้ว
ใช่ก็มาแสดงความคิดเห็นแล้วก็มาให้ข้อมูลในแง่ของข้อกฎหมายนั่นเอง
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรณีเจ็บช้ำน้ำใจ
โง่ถูกหลอกโอนเจ็ดล้านโอกาสรอดประหารเสียอ้วนฆ่าน้องสปาย
อันนี้ทนายเดชาเขาเคยออกมาแสดงความคิดความเห็น
เกี่ยวกับการให้เงินโดยเสน่หาหรือว่าโดยถูกหลอกนะครับ
คราวนี้นะครับทนายเดชาได้ออกมาไลฟ์สด
ซึ่งเป็นเพื่อนของเสียอ้วนเนี่ย
ออกมาเปิดเผยข้อมูลเรื่องของเสียอ้วนและสปาย
โดยให้ข้อมูลนะครับว่าวันเกิดเหตุเสียอ้วน
ไม่ได้ลงไปยิงน้องสปายกับน้องฟอสเลยทันที
แต่มีการเจรจาทวงถามกันเรื่องหนี้ซะก่อน
แต่น้องสปายบอกกับเสียอ้วนบอกว่า
ถ้าพี่อ้วนอยากจะฟ้องอยากได้เงินก็ให้ไปเจอกันที่ศาล
จึงเป็นเหตุให้เสียอ้วนบันดาลโทษะลั่นไก่สังหาร

ก็จะเข้าข่ายฆ่าคนตายโดยบันดาลโทษะ
โดยถูกข่มเหงอย่างร้ายแรง

กระทำความผิดต่อผู้ข่มเหงในขณะนั้น
ไม่ใช่ว่าเป็นการวางแผนฆ่าหรือว่าฆ่าโดยไตรตรอง
เพราะตั้งใจจะไปทวงเงินไม่ได้ตั้งใจจะไปฆ่านะครับ
อันนี้มันก็จะมีผลต่อเรื่องของกฎหมายใช่ไหม

โดยสารจะพิจารณาโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบสอง
ซึ่งข้อเท็จจริงนี้จะเป็นประโยชน์มาก
ในการต่อสู้คดีและลดโทษได้
แต่เสียอ้วนต้องพิสูจน์ทราบให้ได้ว่า
ไม่ได้วางแผนฆ่ามาตั้งแต่ต้นครับ
ไม่ใช่ฆ่าคนตายโดยไตรตรองไว้ก่อนแล้ว
กลายเป็นว่าวางแผนกันมาเนี่ยเพื่อจะมาทวงหนี้
พอมาเจอตัวลูกหนี้คือน้องสบายแล้วเนี่ย
น้องสปายไม่ยอมคืนเงิน

กลายเป็นฆ่าคนตายโดยบันดาลโทษะ
น้อยกว่าโทษที่กฎหมายกำหนดไว้เพียงใดก็ได้
ก็ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากในการสู้คดี

เอาเงินไปแล้วนะหลอกเงินไปแต่ไม่คืน
ข่มเหงรังแก่ด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมอย่างร้ายแรง
ก็เลยฆ่าข้อที่จริงอันนี้
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไงก็ต้องไปสืบกันต่อไป
เขาก็ต้องเอาพยานมาสืบพยานเขาก็คือไอ้หกคนนั่นแหละนะ
ไอ้ที่โดนจับไปแล้วลูกน้องเขาหกคน
ในบ่าวนายบ๊อบบี้นายอะไร
อะไรต่างในยันในอะไรพวกนี้เอามารวม
ว่าไปทำอะไรกันถ้าทุกคนบอกว่าไปทวงหนี้
แล้วก็มีเหตุการณ์ตามที่โจ้สปอร์ตไลท์พูดจริงเนี่ยก็

ก็มีแนวทางในการสู้คดีก็ไม่โดนประหาร

แต่บันดาลโทษะเพราะวันนั้นไปทวงเงินไม่ยอมใช้
ไม่ยอมใช้ไม่พอดันบอกให้ไปฟ้องศาลเอาเขาก็โมโหไง
เอาเงินเข้าไปเจ็ดล้านแล้วก็ไปเห็นภาพบาดตาบาดใจ
ซึ่งถ้าฟังจากคุณโจ้เนี่ยเคยเป็นแฟนกัน
ถ้าเกิดมาเจอแฟนเราอยู่กับชายอื่นอันนี้มันก็ต้องแน่นอนบันดาลโทษะ
ซึ่งมีแนวคำตัดสินของศาลที่ผ่านมาแล้วก็เป็นข้อต่อสู้ได้ครับ
โอกาสในการที่จะรอดโทษประหารเนี่ยสูงมากความเห็นผมส่วนตัวนะสูงมาก
ก็ย้ำนะครับว่าความเห็นส่วนตัวของทนายเดชาเองนะครับ
หลังจากที่ดูข้อมูลจากคุณโจ้สปอร์ตไลท์นะครับ
ส่วนประเด็นเรื่องเงินที่มีข่าวว่าเสียอ้วนโอนเงินให้น้องสปายรวมแล้ว เจ็ด ล้านบาทนั้นนะครับ
เรื่องนี้มองว่าไม่ใช่เป็นการให้โดยเสน่หาแต่เป็นการให้โดยมีข้อตกลงร่วมกัน
อ้วนอาจเชื่อว่าทางพ่อแม่น้องสปายจะยกลูกสาวให้
แต่ความเป็นจริงทางพ่อแม่น้องสปายไม่เคยคิดยกลูกสาวให้เสียอ้วนเลย
ซึ่งหากเป็นไปในลักษณะนี้เสียอ้วนสามารถฟ้องร้องเรียกเอาเงินคืนได้
ซึ่งก็น่าเห็นใจเพราะเหมือนเสียอ้วนก็ถูกหลอกให้ความหวัง
แต่สุดท้ายไม่ได้อะไรกลับมานะครับ
พร้อมแนะนำให้ทางครอบครัวน้องสปายโอนเงินคืนเสียอ้วน
เพราะเหมือนเป็นการทำผิดคำมั่นสัญญานะครับ
แม่สปายหนึ่งล้านพ่อสองล้านแล้วก็สปายสี่รวมเป็นเจ็ด
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่มีมูลหนี้แล้วเอาเงินเข้าไปทำไมนะ
เงินมันเยอะนะเขาจะพิษวาสให้โดยเสน่หากับคุณแม่คุณพ่อเหรอ
เพราะฟังแล้วเนี่ยทั้งคุณแม่คุณพ่อทั้งน้องสบาย
ไม่ได้พิษวาสหรืออยากจะไปเป็นครอบครัวเดียวกันกับเสียอ้วนเลย
ดูจากการให้สัมภาษณ์นะนะเสียอ้วนเป็นคนใจร้าย
เคยล่วงเกินเคยบีบคอนะพ่อแม่ก็บอกไม่เคยคิดจะยกลูกสาวอะไรให้ต่าง
เอ๊ะแล้วเอาเงินเข้าไปทำไมนี่ก็เป็นประเด็นสำคัญ
แล้วเงินเยอะแล้วโอนถี่โอนถี่โอนถี่นะสองสามเดือนเงินรวมแล้วประมาณเจ็ดล้านบาทเนี่ย
ตามที่โจ้สปอร์ตไลท์ว่าเนี่ยมันก็เลยทำให้ข้อคิดว่ามันใช่โดยเสน่หาไหม
ทนายเดชายังบอกด้วยนะครับว่าครอบครัวน้องสปายและครอบครัวน้องฟอสก็สามารถเรียกค่าเสียหายทางแพ่งจากการที่เสียอ้วน
ได้ฆ่าลูกของทั้งสองครอบครัวได้เช่นเดียวกันนะครับ